เรื่องนี้อยู่ในพาดหัวข่าวตั้งแต่ตอนต้น

คือเข้าไปห้ามแก๊งวัยรุ่นที่เชียงใหม่ไม่ให้ทะเลาะกัน

พลเมืองดีคนนี้โดนวัยรุ่นกระหน่ำทำร้ายร่างกาย

แล้วท้ายที่สุดพลเมืองดีเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะคือพลเมืองดีที่ตอนแรกจะเข้าไปห้ามแก๊งวัยรุ่น
แต่ก็โดนทำร้ายแล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจโททวีศักดิ์ขุนหาร
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาก่อเหตุมาชกต่อยทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็มีคนบาดเจ็บคือนายชายลุงคำอายุยี่สิบเก้าปี
นายชายเนี่ยนะคะเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ผับแห่งหนึ่งอยู่กลางเมืองเชียงใหม่เลย
โดนทำร้ายร่างกายจนหมดสติแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หยุดหายใจ
ซึ่งกู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่ต้องเร่งปั๊มหัวใจ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วล่าสุดเนี่ยนะคะพี่สาวของนายชายเนี่ย
ชื่อว่านางสาวบัวคำคำเรือนอายุ สามสิบห้า ปี
บอกกับผู้สื่อข่าวค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะในชายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แล้วหมอบอกว่านายชายได้รับบาดเจ็บบริเวณกระดูกต้นคอ
เพราะว่าโดนแก๊งวัยรุ่นที่เขาทะเลาะกันเนี่ยเตะเขาอย่างจังที่ต้นคอ
ทำให้กระดูกต้นคอหักก็เลยส่งผลกับการหายใจ
หมอพยายามทุกวิถีทางแล้วแต่อาการยังไม่ดีขึ้น
เพราะว่าพอโดนเตะต้นคอแล้วก็ไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้
ก็เลยทำให้เสียชีวิตนะคะฟังเสียงพี่สาวของผู้ตายหน่อยค่ะ
น้องแกกระดูกสันหลังคอหักแล้วก็
ก็มีไข้

เตะซ้ำแล้วก็เห็นบอกว่าโอนไป

ไม่ยังไม่เห็นไม่มา
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไป สอบถามทางพนักงานสอบสวนนะคะครับ
ก็ให้ข้อมูลมาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่วัยรุ่นเขามีเรื่องมีราวกันอยู่
ชกต่อยกันอยู่อยู่ที่ลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยนายชายที่เป็นพนักงานของผับเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นพลเมืองดีแหละเข้าไปเนี่ยจะไปห้ามไม่ให้ชกต่อยกัน
ระหว่างคนร้ายกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
ทีนี้ก็เลยโดนคนร้ายต่อยที่หัวต่อยที่หน้า
จนทำให้นายชายเนี่ยล้มลงพอลุกขึ้นมาได้เนี่ย
เข้าไปคุยกับคนร้ายอีกนะแต่ทีนี้มีปากเสียงกัน
ก็เลยโดนแก๊งนี้ค่ะต่อยเข้าที่ใบหน้าจนล้มลง
แล้วก็โดนเตะที่ก้านคอเตะที่ลำตัวเตะที่หัว
นนายชายสลบแล้วก็ไม่หายใจนะคะ
ซึ่งตอนนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วคนนี้ค่ะ
ทราบหนึ่งรายแล้วชื่อว่านายนาธีพัฒน์ระตะเฉลิมพงศ์
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวนายคนนี้อยู่
แล้วส่วนผู้ก่อเหตุอื่นไม่ได้มีคนเดียวแน่นอน
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวเช่นกันนะคะ